ทีมชาติไทยจะลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ
เจอกับซาอุดีอาราเบียวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ

จะสวมชุดแข่งใหม่เจอกับทีมเศรษฐีน้ำมันด้วยครับ
และสปอร์ตผู้ผลิตชุดแข่งขันของนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ปล่อยคลิปวิดีโอตัวอย่างชุดแข่งใหม่ของขุนพลช้างศึก
คาดว่าจะใช้เกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ
โดยแฟนเพจของแกรนสปอร์ตระบุข้อความว่า
เป็นระยะเวลากว่า สอง ปีแล้วครับ
รายการกีฬารูปแบบสปอร์ตวาเลตี้นะครับ
ที่นำกีฬาและความบันเทิงมารวมกันได้อย่างลงตัว
ทั้งไลฟ์สไตล์รวมทั้งความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทย
ออกอากาศเทปแรกนะครับวันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้
ติดตามกันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดวอเล็กบอลสโมสรชาย

ลงสนามพบกับอัลจาซิล่าจากสหรัฐอาหรับเอมิเลส
เข้ารายการตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีครับ